ครับวัยรุ่นถ้าจะทำอะไรแบบนี้คิดให้ดีเลยนะ
เพราะว่าความสูญเสียมันเกิดขึ้นมันเอากลับมาไม่ได้
เหตุการณ์ต่อไปนี้ไปเที่ยวคอนเสิร์ตกันทำไมไม่สนุกกันล่ะ

มีทั้งปืนมีทั้งเสียงปุ้งปั้งปุ้งปั้งคล้ายระเบิด
คนที่เขาอยู่ในงานเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
เกือบโดนลูกหลงนะฮะไปชมภาพเต็มครับ
คนถ่ายเนี่ยเขาก็เป็นวัยรุ่นที่เขาไปเที่ยวแล้วฮะ
ก็ต้องแอบถ่ายแบบนี้กลัวโดนลูกหลง
ใช่ฮะผู้หญิงอยู่ข้างร้องไห้ก็บอกอย่าร้องอย่าร้อง
เหมือนเดี๋ยวเขาได้ยินอะนะใจเย็นนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าใครไม่อยู่ในเหตุการณ์แบบนี้
ไม่เข้าใจความรู้สึกว่ามันเป็นยังไงนะฮะ
ผู้หญิงก็ร้องไห้คนถ่ายก็พยายามปลอบอย่าร้องอย่าร้องเพราะผู้หญิงเขาตกใจไง
มันมีทั้งเสียงปืนเสียงตุ่มตามตุ่มตามอะไรแบบนี้นะฮะ
คือมันเป็นเหตุการณ์วัยรุ่นยกพวกตีกันแถมมีอาวุธด้วย นะฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเขาวิ่งเข้ามาแล้วโดนลูกหลงไปทำยังไงนะครับ
ก็เป็นคลิปจาก มือถือที่เข้ามาถ่าย
อีกหนึ่งมุมจะดูไปดูกล้องวงจรปิด
ในจุดเกิดเหตุนี่มุมนี้โอ้โหอันนี้เห็นเห็นหนักกว่าเดิมนะฮะ
วัยรุ่นเป็นสิบคนวิ่งกรูเข้าไปตะลุมบอลกันตีกัน
ฝ่ายตรงข้ามตีกันสักพักมีเสียงดังขึ้นมาแสงไฟปะทุขึ้นมา
เหมือนกับมีการปลาระเบิดหรือเปล่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกของ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาที่ศรีสะเกษ
ตำรวจสพเมืองศรีสะเกดเขาบอกแบบนี้ว่า
วัยรุ่นที่มาตีกันเนี่ยเป็นวัยรุ่นที่ไปเที่ยวงานคอนเสิร์ต
เขาจัดในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตัวเมืองศรีสะเกด
แล้วพอคอนเสิร์ตเวลามีคอนเสิร์ตทำไมต้องแบบว่ามองหน้ากันไม่ได้
อะไรแบบนี้กระทบกระทั่งกันไม่ได้ก็ตีกันทะเลาะกันนะฮะ
สุดท้ายออกมาเอาคืนกัน
ไอ้เสียงที่ตุ้มตามตุ้มตามที่คนบอกว่าเป็นระเบิดเนี่ย
จริงแล้วมันคือประทัดไม่ใช่ระเบิดนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตำรวจก็รีบเข้าไปนะครับ
เหตุโชคดีนะฮะสองฝ่ายแยกย้ายกันไป
ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
แต่ก็ย้ำเตือนนะวัยรุ่นอย่าคึกขนอง

มันจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะครับ